พี่แดนดานัยจะพาไปเที่ยวค่ะไปที่
สรรกำแพงเชียงใหม่จ้า
พาไปชุมชนการค้าผ้าสองวัฒนธรรมเลยนะคะ
เป็นชุมชนที่โดดเด่นมากเด่นในเรื่องของผ้า
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมล้านนาย
อย่างผ้าฝ้าย้อมครามนี่ก็โด่งดังมากนะ
ละเอียดมากและก็มีอีกหนึ่งภาคก็คือ

มันเป็นการแบบค้าผ้าแบบสองวัฒนธรรมนะคะ
กว่าจะทำเสร็จแต่ละตัวมันต้องใช้เวลานานมากเลยนะ
เรื่องของผ้ามันมีความละเอียดมีความปรานีตมาก

คุณลองคิดภาพดูนะว่าวัฒนธรรมล้านนากับญี่ปุ่น
มันผสมผสานกันอยู่ในผ้าผืนเดียวได้อย่างลงตัวได้ยังไง
เพราะว่าใส่ใจในทุกรายละเอียดเลย
บอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าใครที่ชื่นชอบงานผ้างานศิลปะแบบนี้
ห้ามพลาดเลยวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้วันพรุ่งนี้ แปดโมงเช้า

ไทยแลนด์ติดตามกันให้ได้นะแหมวันเสาร์ในโปรแกรมดีๆแน่นเอียดเลยนะ
แน่นเอียดยาวไปดูโอ้โหไทยแลนด์
ดูเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วก็ออกไปช้อปปิ้งที่บิ๊กซี
กลับมาดูข่าวต่อดูยาวทั้งวัน
มีวอเล็กบอลให้ได้ดูด้วยบอกเลยยาวไปเลยอาทิตย์นี้
ไทยรัฐทีวีมีแต่โปรแกรมดีให้คุณดู